ถึงดาราสาวไทยที่แต่งชุดไทยแล้วสวยสวยหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของนาวทิสานาฏนะคะ
รองจากนุ่นวรนุษย์แล้วก็แต้วนัทพรเลยก็ว่าได้นะคะเจอชมแบบนี้เนี่ย
สาวนาวจะว่าอย่างไรรวมไปถึงอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ลุคใหม่ตัดผมสั้นเป็นผมบ๊อบเลย
หวานใจนิววงศกรเขาบอกว่าชอบมากนะคุณและสัญญานักแสดงกับวิกหมอชิดจะหมดแล้วปีหน้า
ยังไงจะผ่านตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระหรือว่าจะต่อสัญญาอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
เปลี่ยนลุคแล้วก็รู้สึกว่ามันแต่งตัวง่ายขึ้นมันสนุก

ชอบนี่หนูตอนแรกหนูบอกว่าหนูจะไว้ยาวกว่านี้
นางบอกว่าไม่เอาไปตัดให้สั้นเหมือนเดิมเลย

หกสอง แต่เราคิดต่อเพิ่มเติมไหมคะ?

หลายคนก็บอกว่าน้องนาวเนี่ยเหมาะกับชุดไทยมาก
ก็ลองจากพี่นงพี่นุ่งพี่นุ่น
ขอบคุณค่ะก็ใส่มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเนอะ
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ได้ใส่
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ใส่ชุดไทยสวยจริงนะคะ
ซึ่งก็ไม่ขัดกับผมสั้นแบบนี้นะคุณถือว่าเก๋ไปอีกแบบนึงนะ
ที่สำคัญหมอใจชอบด้วยเป็นดาวเรือง สองพันสิบ